ส่วนความเคลื่อนไหวนะคะเป็นคดีที่อดีตพนักงานที่ดินจังหวัดพังงา
วันนี้นะคะตำรวจได้เรียกทีมแพทย์ที่เข้าช่วยเหลือนายธวัชชัยอนุกูล
ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการกรมที่ดินค่ะ
เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะที่สนทุ่งสองห้องค่ะ
ใช่ครับและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีบรรยายงานเข้ามานะครับ
กูลอดีตข้าราชการกรมที่ดินจังหวัดพังงานะครับ
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีปลอมโฉนดที่ดินกว่าหมื่นล้านบาท
เดินทางเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องเพื่อให้ปากคำนะครับ
โดยนายธวัชชัยระบุว่ายังไม่ทราบประเด็นที่ตำรวจจะสอบถามในวันนี้
แต่ก็พร้อมจะให้ความร่วมมือในทุกขั้นตอน
รวมไปถึงจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเพิ่มเติม
เนื่องจากว่ายังติดใจสาเหตุของการเสียชีวิตของพี่ชาย
กรณีร่องรอยบริเวณลำคอมีความผิดปกติ
ว่าจะชนะสูตรศพครั้งที่สองเมื่อไหร่
ซึ่งหากมีการชนสูตรก็อยากจะให้นำทีมนิติเวชวิทยาจากโรงพยาบาลตำรวจ
เข้าร่วมชนสูตรเพื่อให้ผลนั้นเป็นกลางแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคม
เพื่อไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในวันที่เกิดเหตุ
เป็นช่องทางเดินเท่านั้นส่วนที่บริเวณห้องขังไม่มีภาพวงจรปิดครับ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
ได้นัดสอบปากคำทีมแพทย์กู้ชีวิตของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะที่เข้าไปช่วยเหลือนายธวัชชัย
ให้เข้ามาให้ปากคำถึงขั้นตอนของการช่วยเหลือนายธวัชชัยอีกครั้งหนึ่งครับ